ที่คุณสืบสกุลบอกว่าข่าวดังที่ต้องเก็บให้หมดนี่
ต้องเริ่มแต่ปฏิบัติการเมื่อเช้าเลยนะ
เป็นปฏิบัติการที่เกิดขึ้นตั้งแต่เช้าตรู่เลยนะ
เพราะว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจสนที่กำลังกัน
ในการที่จะเข้าตรวจค้นพื้นที่เป้าหมาย
จุดใน สี่ จังหวัดภาคตะวันออกนะฮะ
จุดที่สำคัญจุดหนึ่งนั่นก็คือคฤหาสของหลงจู้สมชายนั่นเอง
คราวนี้ตำรวจนำหมายสารไปในข้อหาและความผิดฐานจ้างวานฆ่าคุณ

ไม่เหมือนคราวที่แล้วคราวที่แล้วเรื่องของการลักลอบเปิดบ่อนพนัน

แต่คราวนี้มีหมายสารในคดีจ้างวานฆ่านะครับ
เพราะว่าถ้าย้อนไปในเดือนกรกฎาคมปีหกสามเนี่ย
ปรากฏว่ามีวินรถจักรยานยนต์คันหนึ่ง
ถูกยิงตายกลางเมืองพัทยาตำรวจสอบเรื่องนี้

พบว่าน่าจะเกี่ยวข้องกับกรณีที่วินรถจักรยานยนต์คนนี้นะฮะเข้าไปแอบถ่ายบ่อน
จนเรื่องถึงหูของกลุ่มนายทุน
และวินรถจักรยานยนต์อาจจะถูกสั่งเก็บ
ตำรวจขยายผลจากการจับกลุ่มผู้จ้างวานมือปืนได้นะฮะ
นี่เลยก็เลยเป็นปฏิบัติการในช่วงเช้าตรู่ที่เกิดขึ้นนะครับ
เจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการกองกำกับการสองและกองกำกับการสาม
สนที่กำลังร่วมกับกองบัญชาการตำรวจภูทรภาคสอง

ในพื้นที่สี่จังหวัดก็ประกอบด้วยพื้นที่ภาคตะวันออกทั้งหมด
ระยองจันทบุรีชนบุรีแล้วก็พื้นที่กรุงเทพมหานครนะครับ
หลงจู้สมชายอายุห้าสิบหกปี
เจ้าพ่อบ่อนการพนันภาคตะวันออกนะครับ
แล้วก็พร้อมสมุนแล้วก็พวก

ตำรวจนะฮะเอาหมายจับของสารอาญาไปด้วย

พร้อมกับกลุ่มเครือข่ายและลูกสมุนในคดีร่วมกันฟอกเงิน
ที่ได้มาจากธุรกิจบ่อนพนัน

จำกันได้ไหมฮะคราวที่แล้วก็บุกจุดนี้

นั่นก็คือคฤหาสกลางเมืองระยอง
ของหลงจู้สมชายเนื้อที่สองไร่
บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยห้าสิบแปดทับสองสิบแปด ถนนราชบำรุงตำบลเนินพระอำเภอเมืองระยอง

เพื่อป้องกันการหลบหนีปิดล้อมกันรอบทิศทางเลย
จากนั้นก็กดกริ่งประตูหน้าบ้าน
แสดงตัวขอเข้าตรวจค้น
แต่ผู้ที่อยู่ในบ้านหลังดังกล่าวเนี่ย
ไม่มีใครยอมออกมาเปิดประตูรั้วให้เลยนะ

ปีนรั้วข้ามรั้วข้ามประตูเข้าไปแบบนี้แหละฮะ ใช่ฮะ ครับ อ๋อนี่นี่นี่นี่ ปีนเข้าไปเลยนะคะ
เข้าไปภายในบ้านก็พบตัวนายสมชายและก็นายธนาจุติกิจเดชาอายุ ยี่สิบหก ปี
ชายของหลงจู้สมชายนี่แหละครับ

ซึ่งถือว่าเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับสารอาญา
ในข้อหาจัดให้มีการเล่นพนัน

จึงแสดงหมายค้นแล้วก็หมายจับ

จากนั้นก็ได้มีการตรวจค้นภายในบ้านนะครับ

สำหรับการเข้าจับกลุ่มนายสมชายในครั้งนี้

ว่า ยี่สิบแปด กรกฎาคมปีที่แล้วเนี่ย
มันมีกรณีที่คนร้ายสองรายนะขี่มอเตอร์ไซค์มา
แล้วมีอาวุธปืนประกบยิงนายประทุมสะอาดนักอายุ สี่สิบเจ็ด ปี เป็นวินมอเตอร์ไซค์
จนทำให้นายประทุมเสียชีวิต
ทีนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจสพเมืองพัทยา
เขาจับกลุ่มคนที่ก่อเหตุได้

บอกว่ามีเรื่องบาดหมางกับผู้ตายมาก่อน
แต่ว่าฝั่งญาติของวินมอเตอร์ไซค์เขาไม่เชื่อ
ก็เลยร้องขอความเป็นธรรมกับพบตร.

มันน่าจะเกี่ยวข้องกับกรณีที่วินมอเตอร์ไซค์เนี่ย
มีความขัดแย้งกับผู้มีอิทธิพลเกี่ยวกับเรื่องการพนัน
ใช่เขาบอกปมสังหารที่แท้จริงน่าจะเป็นเรื่องที่ผู้ตายเนี่ย
ไปเกี่ยวข้องกับผู้ที่มีอิทธิพลและอาจจะถูกสั่งเก็บ
ตำรวจก็พยายามสอบปากคำผู้ต้องหาที่สามารถจับกลุ่มได้
ก็คือนายมณัฐอิ่มหนำอายุสามสิบเก้าปี
แล้วก็นายนิพนธ์ปานทองอายุสี่สิบเจ็ดปี
ซึ่งถือว่าเป็นผู้ก่อเหตุในคดีนี้
แล้วก็คือมีข้อมูลออกมาว่าก่อนหน้านี้นะฮะ
นายประทุมผู้ตายหรือว่าวินรถจักรยานยนต์เนี่ย
แอบเข้าไปถ่ายรูปสถานที่แห่งหนึ่งในเมืองพัทยา
ลักลอบเปิดบ่อนการพนัน
ก่อนที่เรื่องดังกล่าวจะรู้ถึงหูของกลุ่มนายทุนเจ้าของบ่อน
กลุ่มนายทุนเจ้าของบ่อนเกิดความไม่พอใจ
ก็เลยสั่งการให้นายสุพรรณอันนี้ขอสนวนนามสกุลอายุ ห้าสิบสาม ปี
และนายถาวรก็ขอสงวนนามสกุลด้วยอายุห้าสิบสามปี
ซึ่งเป็นผู้ดูแลบ่อนจัดหามือปืน
มาก่อเหตุในการฆ่าปิดปากนั่นแหละครับ
ตำรวจก็สืบสาวเรื่องราวตั้งแต่เดือนกรกฎาคมปีหกสามปีที่แล้ว

แล้วก็กรณีการเสียชีวิตของนายประทุมนะฮะ
ด้วยเหตุนี้เองนะครับพบตรคือพลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขนะ
จึงมอบหมายให้กองบังคับการปราบปราม
ในฐานะเลขาศูนย์ปราบปรามผู้มีอิทธิพลและมือปืน
รับจ้างสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ
โอนสำนวนคดีดังกล่าวมาอยู่ในความดูแล
พร้อมกับมีการสืบสวนขยายผลจนสามารถติดตามจับกลุ่มนายสุพันธ์และนายถาวร ซึ่งถือว่าเป็นผู้จ้างวานมือปืน จับกลุ่มได้เมื่อวันที่ เก้า ธันวาคม สองพัน

ใช่ค่ะคือพอขยายผลไป

กับนายสมชายหลงจู้ สมชาย นี่แหละหลงจู้ สมชาย

ถึงมาปิดล้อมมาเปิดปฏิบัติการนี้
แล้วก็จับกลุ่มหลงจู้สมชายได้ในที่สุดนะคะ

ครั้งที่แล้วเกี่ยวกับเรื่องของลักลอบเปิดบ่อน

แต่คราวนี้เป็นคดีจ้างหวานฆ่าด้วยนะครับ
หลังจากนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจกองปราบ
ควบคุมตัวนายสมชายพร้อมพวกแล้วก็ลูกชายด้วยนะฮะ
ไปสอบปากคำที่กองบังคับการปราบปรามต่อไปนะครับ

ก่อนหน้านี้ก็ถูกตำรวจจับกลุ่มฐานร่วมกัน
เป็นผู้จัดให้มีการเล่นการพนัน
พนันเอาทรัพย์สินกันโดยไม่ได้รับอนุญาต

โดยการตกลงกันตั้งแต่สองคนขึ้นไป
เพื่อกระทำความผิดฐานร่วมกันฟอกเงิน
คราวที่แล้วนะฮะหลงจู้สมชายก็หายออกจากคฤหาสหลังนี้ไปสักพักหนึ่ง
เรื่องก็เงียบไปสักพักหนึ่งสำหรับเรื่องของคดี
คราวนี้มีการเปิดปฏิบัติการใหม่ในช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ
ก็ต้องดูกันต่อไปสำหรับคดีจ้างวานฆ่านี้นะฮะ ใช่ค่ะ